คุณผู้ชมคะในช่วงนี้อยากเตือนภัยสาวๆที่อยู่ห้องพักอยู่หอพักคนเดียวระวังนะคะ
คือกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนข้างห้องนะ
เมายาแล้วมางัดห้องของเธอเธออยู่คนเดียวก็ตกใจสิมีผู้ชายมาทำ
แบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยคุณผู้ชม
โอ้โหนี่เธอพยายามพยายามจับเอาไว้พยายามล็อกกอนแล้วด้วยนะ
ไม่คือกำลังจะบอกว่าจะเข้าผิดห้องก็ดูจะไม่ใช่

เพราะว่าดูเป็นการงัดแบบจริงจังมากเลยคุณผู้ชม
คือคลิปนี้เนี่ยผู้หญิงเขาถูก เพื่อน ที่อยู่ห้องข้าง มางัดห้องผัวเมีย
จะเรียกเพื่อนก็ไม่ใช่ผู้ชายข้างห้อง

พยายามดึงลูกบิดเอาไว้แล้ว
เธอต้องโทรเรียกเพื่อนผู้ชายให้มาช่วย
แล้วทีนี้เพื่อนก็ต่อว่าผู้ชายคนนี้นะ

รู้นะเนี่ยว่าคิดอะไรอยู่พี่ทำแบบนี้ทำไม
เมาแล้วทำไมไม่เข้าห้องไปมางัดห้องน้องเขาต้องการอะไร

เออทีนี้ไอ้ฝั่งผู้ชายที่มางัดห้องเลยนะ
ก็บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะงัดประตูห้องนะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะแจ้งตำรวจแล้วแจ้งแล้วสบายใจ
ก็แจ้งไปเลยนี่มีการพูดแบบนี้อีก
ซึ่งทางด้านฝ่ายผู้หญิงที่ถูกงัดห้องก็ต่อว่า
คือเหมือนกับแบบจับใจความจากคลิปนี้นะคะ

ตัวเธอเนี่ยอุตส่าห์ไปช่วยเปิดประตูห้องของเขาเนี่ยนะ
ให้ผู้ชายเข้าไปในห้องแล้วเพราะเห็นว่าเออมีอาการมืนเมา
แต่ทำไมจู่มางัดห้องจะเข้าห้องของเธอ
ทำแบบนี้ทำไมทำเพื่ออะไร

เพราะดูสิคุณผู้หญิงเขาก็ล็อกประตูแบบ
คือพยายามล็อกแล้วล็อกกรอนแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้มันแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาบอกว่าผู้หญิงผู้เสียหายอย่ายอมนะ

เพราะว่าเรื่องแบบนี้อันตรายมาบุกรุกในห้องของเธอได้ยังไง
แล้วแถมที่สำคัญผู้ชายที่มางัดห้อง
ก็มีอาการเมายาเสพติดด้วย
คือเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่คาดถึงก็ได้